ใครที่ชมข่าวอยู่เป็นคนขอนแก่นอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่น
ส่งมาบอกหน่อยรู้จักคนนี้ไหมสมจิตบ้านทุ่ม
คือเขาบอกว่าคนในขอนแก่นจะรู้กันดีเลยว่าเนี่ย
คือผู้ชายโรคจิตชอบขึ้นไปบนรถโดยสาร
แล้วบางทีก็ทำพฤติกรรมอนาจารย์
ผู้หญิงโดยเฉพาะเด็กหลายคนเด็กนักเรียนเขาเคยเจอ
แล้วน้องผู้หญิงคนนี้มีการโพสต์เตือนภัยด้วย
บอกว่าติดตามคือเห็นข่าวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วไม่คิดว่ารอบนี้จะมาเจอตาคนนี้สมจิตบ้านทุ่มเนี่ย

โดยนักเรียนหญิงคนนี้เขาโพสต์ภาพแล้วก็บอกว่าวันนี้
ขึ้นรถโดยสารสายดอนโมงปกติขึ้นบ้านฝางสายสีเขียว
ก็เจอลุงแกก่อนนี้เคยเห็นแต่ข่าวของลุงแก

ลุงแกเนี่ยนะเอามือจับอวัยวะเพศของตัวเอง
แล้วมีการใช้เข่าดันมาที่ขาของน้องผู้หญิง
คือดันแรงมากอะแล้วน้องผู้หญิงเขาก็ดันคืนเท่าที่ทำได้
แล้วลุงแกก็ดันคืนมาแรงกว่าเดิมอีก
ไม่รู้จะทำยังไงไงน้องผู้หญิงก็ได้แต่ดันคืน
ทำอยู่อย่างนั้นนะคะจนแกลงรถไป

แกลงแถวบ้านทุ่มนี่ไงเขาก็เลยเรียกว่าสมจิตบ้านทุ่ม
ชาวเน็ตนะโดยเฉพาะคนขอนแก่น
เขาบอกว่าอุ้ยผู้ชายคนนี้แหละคือในสมจิตเป็นชาวบ้านทุ่ม
เขาจะทำแบบนี้กับนักเรียนหญิงเวลาขึ้นรถโดยสารขึ้นรถสองแถว
กลับบ้าน สถานที่ที่เจอบ่อยนี่เลยคุณผู้ชม
หน้าโรงเรียนนครขอนแก่นในพื้นที่บ้านทุ่ม
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
ปีที่แล้วนายสมจิตนี่ก็เคยตกเป็นข่าว
เคยโดนตำรวจจับด้วยนะข้อหาอาณาจารย์
แล้วก็ส่งตัวนายสมจิตไปรักษาอาการป่วยทางจิตมาแล้ว
ทีนี้พอเขากลับมามาก่อเหตุแบบนี้ซ้ำอีก
เด็กในพื้นที่บอกว่าหนูกลัวค่ะหนูกลัวไม่ปลอดภัย
เพราะว่าไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะมาเกิดขึ้นกับหนูหรือเปล่า
เอาฟังน้องเนธนารีเขาบอกหน่อยค่ะ

แกขึ้นรถสองแถวไปแล้วแกก็จับอวัยวะเพศตัวเอง
แล้วก็ขยับเข้ามาเรื่อยค่ะจน ลงรถเลย
เห็นข่าวเห็นเพื่อนแชร์แบบนั้นแล้วส่วนตัวเรากลัวไหมครับ ก็
โดนกับตัวเองอะค่ะ
นี่ไงน้องผู้หญิงด้วยกำลังโตเป็นสาวเป็นวัยรุ่น

แล้วพอเจอนายสมจิตบ่อยคือที่หน้าโรงเรียนนครขอนแก่นไง

ผอโรงเรียนนครขอนแก่นเนี่ยนะคะบอกว่า
พอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพอพ
เฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเด็กนักเรียน